ท่านผู้ชมครับวันนี้เรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะ ค่ะ
แต่ตอนนี้คงเคลียร์กันแล้วนะคงจะชัดเจนกันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับแต่ว่าก็พูดถึงกันเยอะนั่นแหละ
หลังจากที่โฆษกสบคแถลงในช่วงแรกของวันนี้นะ
โฆษกเองก็ต้องมาโพสต์เฟซบุ๊คขออภัย

ถ้ามีไว้ก็ดีไม่มีไม่เป็นไรนะ
แต่มีไว้เนี่ยมันง่ายสำหรับการตรวจสอบไทม์ไลน์
เรื่องของท่านถ้าเกิดว่าท่านจะต้องไปติดโควิดสิบเก้าจริง

ไม่ใช่ว่าถ้าไม่มีแล้วผิดกฎหมายถูกดำเนินคดีนะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านที่ติดตามเราทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ

ท่านก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้หน่อยกันแล้วกัน

แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอีกสักแป๊บหลังสองทุ่ม

ดูเรื่องของตัวเลขโควิดสิบเก้าก่อนนะครับ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
แถลงว่าผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นในวันนี้ของไทยเนี่ย
เพิ่มขึ้นสามร้อยห้าราย
แบ่งเป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบสามราย

จากการตรวจค้นตรวจหาเชิงรุกหนึ่งร้อยเก้าราย
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ไม่เข้าสถานที่กักกันหนึ่งราย
เป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ
อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐอยู่แล้วสองรายนะครับ
ผู้ป่วยสะสมของไทยณขณะนี้ตั้งแต่ระบาดรอบแรกปีที่แล้วนะครับ

รวมเสียชีวิตตอนนี้หกสิบเจ็ดรายนะครับ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
ตอนนี้เราแบ่งเป็นผู้ที่มีประวัติไปสถานที่เสี่ยงอาชีพเสี่ยง
ไปสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
วันนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ

แล้วก็ยังมีที่ค้นหาเชิงลุกในชุมชนของสมุทรสาครเนี่ย

ผู้เสียชีวิตรายที่หกสิบเจ็ด
เป็นผู้ชายคนไทยอายุแปดสิบแปดปีนะครับ

เป็นมะเร็งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ติดเชื้อจากลูกชายซึ่งมีประวัติเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงที่ระยอง
แล้วกลับมาเยี่ยมเมื่อยี่สิบสองธันวาคม
จากนั้นลูกชายเนี่ยพบว่าติดโควิดสิบเก้า

แต่ว่าผู้ป่วยคนนี้ก็ติดด้วยนะฮะ
แล้วก็เริ่มมีไข้ถ่ายเหลวเมื่อสองมกราคม
ตรวจเนี่ยพบเชื้อโควิดสิบเก้า สามมกราคมจากนั้นอาการก็หนักขึ้นนะครับ
การทำงานของหัวใจหรือว่าออกซิเจนต่างเนี่ยก็แย่ลง
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะเห็นการกวาดล้างจับกลุ่ม
การลักลอบเปิดบ่อนลักลอบเล่นการพนันในหลายพื้นที่เลยนะคะ ครับ
ลักลอบเล่นการพนันผิดกฎหมายในตัวเองอยู่แล้ว
แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ผิดกฎหมายเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แล้วก็อันตรายในการแพร่เชื้อโรคด้วยอันนี้คือภาพที่ลำปาง
ปลัดอำเภอแม่ทะนำกำลังอสอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านหลังนึงค่ะในตำบลน้ำโจ้อำเภอแม่ทะนะคะ
เพราะได้ข้อมูลมาว่าบ้านหลังนี้ลักลอบเล่นการพนันไฮโล
เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปแบบนี้ค่ะ โอ้โหนักพนันหนีกันคนละทิศคนละทางค่ะ โอ้โห

เจ้าหน้าที่บุกไปนักพนันกระโดดหนีทางหน้าต่างค่ะ

หนีกันคนละทิศคนละทางค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยจับไว้ได้แค่คนเดียว

นายเกียรติศักดิ์อายุห้าสิบสองปีนะคะคนนี้คือเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้ามือด้วยค่ะ
ของกลางมีเงินสดเจ็ดร้อยแปดสิบบาทและอุปกรณ์การเล่นการพนันนะคะ
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพแม่ทะแจ้งข้อหาในเกียรติศักดิ์
กระทำการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุม
ในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ และข้อหาเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
นางนัดกมลวุฒิอายุสี่สิบสามปีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลน้ำโจ้บอกว่า
ที่ผ่านมาทางหมู่บ้านประกาศตลอดประกาศเสียงตามสายเตือนลูกบ้านทุกคน
ห้ามนะอย่านะอย่าเล่นการพนันกันนะแต่ก็มีการลักลอบเล่นจนได้นะคะ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ ได้เตือนกับลูกบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วหมดแล้วแต่ว่า ก็ยังมีบางส่วน
คุณผู้ชมคะจริงแล้วตามภาพเมื่อสักครู่นี้
ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปบุกตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ลักลอบเล่นการพนันเนี่ยนะคะแต่จับได้คนเดียวอะนะ
จริงแล้วมีข้อมูลว่าเขาเล่นกันเป็นสิบกว่าคน
กว่าคนเลยนะคะแต่หนีกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ
จับได้แค่เจ้าของบ้านคนเดียวเพราะเป็นเจ้าของบ้าน
คงหนีไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่ตรงนี้นะคะ
เจ้าของบ้านที่จับได้เนี่ยนะคุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ย
เพิ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้โหหกล้านบาทเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ถูกต้องหกล้านไม่ต้องเล่นแล้วมั้งการพนันเล่นทำไมสนุกเหรอหรือ
แกจะว่างไงแกจะว่างเพราะว่าคือรวยแล้ว รวยแล้ว
ไม่ต้องทำมาหากินอะไรเยอะก็ชวนเพื่อนมาเล่นพนันซะเลย
ไม่ได้นะคะผิดกฎหมายนะคะแล้วเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าด้วยอะ
คนอื่นเราอย่ามาเล่นนะฮะปล่อยให้เขาเล่นไปความคนเดียวเขารวยของเขาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะจนลงคนที่รวยอยู่แล้วก็หมดตัวได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับที่นครสวรรค์นะครับวันนี้ตำรวจพร้อมกับฝ่ายปกครองนะครับ
ไปกันยี่สิบกว่านายกลางป่าแบบนี้ครับจับนักพนันนะฮะลักลอบเล่น
ไฮโลกลางป่าริมทุ่งนาที่พื้นที่หมู่ห้าตำบลเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวที่นครสวรรค์นะครับ อยู่กันสิบกว่าคนครับนักพนันชายหญิงนี่ฮะ ล้อมวงเล่นไฮโล
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนไปถึงเนี่ยกำลังเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานนะฮะ
จับได้เนี่ยแปดนะครับเป็นผู้ชายหกผู้หญิงสอง
ก็ยังมีคนหลบหนีไปอีกสองนะฮะจริงอยู่กันสิบนะครับ
อุปกรณ์ก็ครบนะฮะมีอุปกรณ์การเล่นไฮโล
นี่มีเงินสดด้วย คือของกลางเนี่ยถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ค่ะ
นี่มีอุปกรณ์การเล่นพนันมีนักพนันมีเงินสด
นี่มีเสือด้วยเห็นไหมนี่อุปกรณ์สำคัญเสือ
นั่งเสือมันสนุกเหรอนั่งแบบ
มันไม่มีไม่ได้คุณเขียนมาสอน มันต้องมีที่ ค่ะไม่นั่งเก้าอี้ใช่ไหม
จากการสอบสวนเนี่ยไม่มีคนไหนแสดงตัวรับเป็นเจ้ามือเลยนะครับ
แต่ก็ชุดจับกลุ่มบอกว่าชุดนี้นักพนันกลุ่มนี้
เขานัดมาเล่นกันเป็นประจำแต่อาจจะไม่ทุกวัน
แต่ว่าจะนัดกันเล่นเรื่อยนะครับเป็นจุดที่มีต้นไม้ใหญ่คอยบัง
ก็เลยรับตาคนหน่อยอยู่ห่างไกลจากชุมชนถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ก็คุมแปดคนนี้ไปดำเนินคดีนะครับที่สพเก้าเลี้ยวเจ้าของพื้นที่
ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไปนะหลังจับกลุ่มก็ประสานยังสาธารณสุขอำเภอก้าวเลี้ยวให้มาตรวจ
กรองโรคนักพนันกลุ่มนี้ด้วยนะครับทั้งแปดคนอุณหภูมิร่างกายไม่สูงนะฮะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าก็นำตัวส่งฟ้องศาลนะครับก็ไปชำระค่าปรับดำเนินคดี
แล้วก็ต้องเขียนไทม์ไลน์นะครับและต้องกักตัวที่บ้านสิบสี่วัน
เพราะถือว่ามามั่วสุมมันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคในช่วงเวลานี้
ก็มีการลักลอบเล่นการพนันในหลายพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งที่กาฬสินธุ์ค่ะ ทางนายศิวัฒน์ระวังกุลนายอำเภอฆ้องชัย
สั่งการให้นายรมรักภูหวนประหลัดอาวุโส ว่าที่ร้อยโทก่อเกียรติทิ้งแสนประหลัดอำเภอ
หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนายกมลราชเมืองศรีปลัดอำเภองานปกครอง
นำเจ้าหน้าที่นะคะสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน

เพราะว่าตรวจสอบทราบมาว่ามีการลักลอบเล่นไฮโล
ตำบลโนนศิลาเริงนะคะคือเล่นกันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
ตอนไปบุกจับเนี่ยได้ผู้ต้องหาเจ็ดคน
ของกลางก็ครบถ้วนค่ะอุปกรณ์ต่าง
มีจานพร้อมฝาครอบหนึ่งชุดมีเงินสดของกลางจำนวนนึงนะคะ
มีลูกเต๋าสามลูกมีผ้าใบบอกแต้ม
ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญครบองค์ประกอบความผิด

นอกจากนี้นะคะก็ต้องแจ้งข้อหานะคะ

เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ไปรวมตัวกันแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้ก็คือถนนสาธารณะข้างคลองชลประธานบ้านหนองคูหมู่ห้า
ในรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากกลุ่มคนต่างประเทศนะฮะไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับที่เราปิดประเทศหรือว่าใครเดินทางเข้ามากักตัวในสถานที่ของรัฐสิบสี่วันมันก็กันกันได้ แต่ครั้งนี้กลุ่มก้อนต่างๆเนี่ยจากแรงงานต่างด้าวเนี่ยจากกลุ่มคนเล่นพนันเนี่ย ไม่รู้จะไปกักตรงไหนถ้าเขาแบบไค่ะ ใช่ ม่ให้ความ

ป่าโมกนะครับมีคำสั่งด่วนนะครับให้ย้ายไปช่วยราชการที่กรมการปกครอง มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยการปกครองเป็นการประจำนะครับตั้งแต่วันนี้เจ็ดมกราคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ก็สืบเนื่องมาจากการที่มีการปล่อยปละ ให้มีการเปิดบ่อนไก่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้พื้นที่จังหวัดอ่างทองตอนนี้มีผู้ติดโค
พอเขาไล่สอบสวนโรคคนที่ติดโควิด สิบเก้า ในจังหวัดระยองอ่างทองนะฮะตอนนี้หกสิบสี่คนแล้วนะครับ พบว่าแพร่ระบาดมาจากบ่อนไก่สามแห่งในพื้นที่อ่างทองนะฮะแล้วตรวจสอบไทม์ไลน์เนี่ย มีผู้ชายชาวเมียนมาคนหนึ่งอายุสามสิบเก้าปีที่ติดโควิด สิบเก้า เดินทางไปบ่อนไก่ชนทั้งสามแห่งเลยนะฮะ ที่ป่าโมกเนี่ยหนึ่งแห่งอำเภอเมืองอีกสองแห่งจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็เลยมีคนติดต่อเนื่องกันไป อืม
ส่วนใหญ่ก็คือมาจากนี่แหละบ่อนไก่ชนนี่แหละสนามไก่ชนเนี่ยนะฮะจังหวัดอ่างทองตอนนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับผู้ที่ไปบ่อนไก่ชนไปสนามซ้อมชนไก่ทุกแห่งในจังหวัดตั้งแต่สิบแปดธันวาคมเป็นต้นมา รีบไปโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับเพื่อรับการตรวจคัดกรองนะฮะ แล้วล่าสุดที่อ่างทองเนี่ย พบเพิ่มอีกสิบ

เป็นการประจำตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ คำสั่งนี้ก็เพราะว่าเรื่องของบ่อนไก่เหมือนกัน ปล่อยให้มีการเปิดบ่อนไก่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดชุมพรอืม
ชุมพรเนี่ยถูกยกระดับเป็นพื้นที่สีแดงควบคุมสูงสุดป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
นี่ค่ะจากภาพนี้ที่ แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะอะค่ะคือภาพเนี้ยโอ้โหบ่อนไก่คนใส่หน้ากากอนามัยนะคะแต่ใส่ที่คาง อ๋อ ครับ
คือเพจชมรมแพทย์ชนบทเขานำภาพนี้ไปแชร์ไปโพสต์เอาไว้นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพกันแล้วนะคะก็จากภาพนี้ล่ะค่ะ
คือจริงแล้วจากข้อมูลเนี่ยนะคะจังหวัดชุมพรเนี่ยมีสนามไก่ชนที่ได้รับอนุญาตสิบแปดแห่ง
แปด อำเภอ ในช่วงเดือนธันวาคมทางจังหวัดออกใบอนุญาตให้มีการเปิดสนามชนไก่เป็นกรณีพิเศษ
เนื่องในงานประจำปีคืองานเทิดพระเกียรติเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ในงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ ธันวาคม
แต่ว่าเนื่องด้วยมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ชุมพรถูกยกระดับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ก็ต้องปิดบ่อนไก่ชนอย่างนี้ค่ะแต่กลายเป็นว่าเขายังเปิดอยู่อย่างต่อเนื่อง
เขาก็บอกว่าอ๋อก็จังหวะที่เขาอนุญาตกันไว้ก่อนหน้านี้
แล้วก็เวียนไปเรื่อยจนมาถึงสนามสุดท้าย

คนก็มาเยอะแต่ก็มีระบบการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ
เจลล้างมืออะไรเรียบร้อยหมดแล้ว

ก็เลยให้แบบลดเหลือแค่ไม่กี่สิบคู่
แต่จากภาพนี้ค่ะมัน แข่งแค่บ่ายโมง
แต่แต่คนก็บอกว่าโอ้โหนี่ขนาดมีมาตรการแล้วนะเนี่ย

เนี่ยก็เป็นที่มาของการย้ายกันไป

แต่ว่าจังหวัดชุมพรนี่ก็ต้องไปไล่ดูต่อนะฮะ
เรื่องของตัวเลขหรือว่าการคัดกรองต่างนะครับ

ท่านผู้ชมครับ วันนี้ที่จังหวัดบุรีลำ
จังหวัดบุรีรำเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่มานานพอสมควร
ใช่ค่ะแล้วก็มาตรการเขาเข้มข้นเข้มงวดนะคะ
ครับแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อนะฮะ
หนึ่งคนนะครับเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสองปี
ผู้หญิงคนนี้เดินทางมาจากพัทยากลางจังหวัดชนบุรีนะครับ
วันนี้ทางจังหวัดตั้งโต๊ะแถลงเลยนะครับเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
แล้วเข้าไปส่งอาหารในบ่อน นี่ฮะเข้าไปส่งอาหารในบ่อนนะฮะ
ไทม์ไลน์เนี่ยพบว่ามาที่อำเภอนางรองบุรีลำนะครับ
แล้วก็ติดโควิดสิบเก้าที่ต้องตรวจกันยกใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทางผู้ราชการจังหวัดบุรีรำนะครับ นายทัชกรหัตถาธยากูลนะครับ
ก็แถลงร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อที่บุรีรำหนึ่งคนนะครับ
ท่านผู้ว่าบอกว่าที่บุรีรำไม่พบผู้ติดเชื้อมาเลยนะครับ
ตั้งแต่การแพร่ระบาดครั้งแรกต่อเนื่องยาวนานสองร้อยแปดสิบกว่าวัน
เนื่องจากฝ่ายสาธารณสุขของจังหวัดทำงานอย่างเข้มข้นมาโดยตลอด
กระทั่งเมื่อสามทุ่มของวันที่หกมกราคม
ได้รับผลการตรวจยืนยันว่าผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวตะบนชุมแสงอำเภอนางรองบุรีรัมย์
ติดโควิดสิบเก้าหนึ่งคนถือว่าเป็นคนแรกของจังหวัดบุรีรำ
ในรอบสองร้อยแปดสิบกว่าวันนะฮะ แล้วก็ติดในการระบาดระลอกสองนี่แหละนะครับที่เพิ่ง
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดบุรีลำ
ก็ต้องเร่งค้นหาผู้มีความเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำรวม
รวมแล้วที่ติดต่อเนื่องกับผู้หญิงคนนี้
คือเธอเป็นเป็นชาวนางรองบุรีรำก็จริงแต่ว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
พัทยากลางชนบุรี แล้วไปส่งอาหารในบ่อน
ทีนี้พอกลับมาบ้านที่นางรองบุรีรำเนี่ย
พบว่าไปใกล้ชิดกับบุคคลต่างทั้งเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูง
รวมแล้วสามร้อยสิบสามคนนะฮะต้องไล่ตรวจโควิดสิบเก้าอยู่นะครับ
ตอนนี้ผลก็ต้องรอทยอยออกมานะครับ
โดยผู้หญิงคนนี้มาจากพัทยาชนบุรีนะครับ
ขายอาหารตามสั่งที่ตลาดแห่งหนึ่งที่พัทยากลาง
แล้วไปส่งอาหารในบ่อนแห่งหนึ่งที่พัทยา
ไทม์ไลน์ก็คือยี่สิบหกธันวาคมปีหกสามปลายปีที่ผ่านมา
ช่วงตีสามถึงเก้าโมงเช้าเดินทางจากพัทยาถึงอำเภอนางรอง
ด้วยรถยนต์ส่วนตัวโดยสารกันมาสามคน
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างสอบสวนโลกนะฮะ
แวะจอดที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงเจอใครบ้าง
ธันวาคมหกสามกลับมาถึงบ้านมาดูแลพ่อที่ป่วยหนักอยู่ที่บ้าน
ธันวาคมช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามพาพ่อไปโรงพยาบาลนางรอง
เสร็จแล้วก็พากลับบ้าน
ธันวาคมช่วงหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงครึ่ง
ซื้อของที่ตลาดสดอำเภอนางรอง
หลังจากนั้นเพื่อนที่พัทยาโทรมาแจ้งว่า
เธอเธอเราป่วยติดโควิดสิบเก้านะ
ธันวาคมหกสาม คือนี่นี่เพื่อนโทรมาบอกแล้วนะ ที่พัทยาว่าเพื่อนเนี่ยติดโควิดสิบเก้า ค่ะ
แต่สามสิบธันวาคมหกสามคือพ่อเสียชีวิต

นั้นก็เริ่มมีอาการแล้วปวดศีรษะเจ็บคอ ตอนนี้นะฮะทางสาธารณสุขอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้มาร่วมงานศพ
คุณพ่อของผู้หญิงคนนี้ทั้งหมด สามสิบเอ็ดธันวาคมถึงสองมกราคมนะฮะ
ก็ยังจัดงานศพพ่ออยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้าน เลขที่ สี่สิบห้า หมู่ ห้า บ้านโคกมาค่าตำบลชุมแสงอำเภอนางรองบุรีรัมย์
กำลังสอบสวนผู้มาร่วมงานทั้งหมดนะฮะ สองมกราคมหกสาม
เธอเริ่มมีอาการจมูกไม่ได้กลิ่น อืม สามมกราคมหกสาม
เก็บของจากการจัดงานศพต่างไปส่งที่วัด และทำความสะอาดบ้าน
แต่ตอนนั้นเริ่มจมูกไม่ได้กลิ่นไปแล้วนะ อืม
นะฮะซึ่งตอนนี้กำลังสอบสวนโลกอยู่ว่าวันนั้นไปเจอใครอะไรยังไงบ้าง
โมงครึ่งถึงสิบโมงไปทกศนางรอง
ขณะนี้ก็กำลังไล่ตรวจสอบอยู่ว่าไปเจอใครยังไงบ้าง
บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นไปลอยอังคารพ่อที่เขื่อนลำนางรอง
อำเภอโนนดินแดงก็ต้องไล่สอบสวนโลกต่อ
นาฬิกาท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
เธอไปแวะกินข้าวที่ร้านอาหารระหว่างอำเภอโนนดินแดงกับอำเภอประคำ
ก็ต้องไล่ตรวจสอบโรคต่ออีกนะฮะ
มกราคมหกสาม เธอถึงเพิ่งไปขอรับการตรวจโควิด
ที่โรงพยาบาลนางรองไปกับพี่สะพ้าย
ด้วยอาการคัดจมูกปวดศีรษะและจมูกไม่ได้กลิ่น
แต่ถ้าย้อนไปเนี่ย เพื่อนเธอโทรมาบอกนะฮะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หก

เพื่อนที่อยู่พัทยาโทรมาบอกว่าเธอเราติดโควิดสิบเก้านะ
จริงก็ต้องกักตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ต้องตรวจตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ

นี่เพิ่งมาตรวจเนี่ยฮะห้ามกราคมหกสี่นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วหกมกราคมหกสี่นะครับ
เธอก็กักตัวอยู่บ้านแล้วรอฟังผลนะครับ
จนกระทั่งสามทุ่มได้รับแจ้งผลว่าติดโควิดสิบเก้า
จังหวัดบุรีรำบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยไปไล่ตรวจสอบทั้งหมด
บุคคลในบ้านนะฮะทั้งหมดเนี่ยสมาชิกในบ้านเดียวกันหกคนนะครับ
จำนวนสี่คนนะฮะที่เป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง
แล้วก็มีผู้สัมผัสอื่นอีกสองคน ขณะนี้โรงพยาบาลนางรองได้วางแผนนำผู้ป่วยเข้ารักษาในการรักษาในห้องแยก
แล้วก็เก็บตัวอย่างกลุ่มเสี่ยงสูงไปส่งตรวจแล้วนะครับ
แต่ถ้าไปไล่ทั้งหมดเลยเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะครับ
ค้นหาผู้สัมผัสทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามร้อยสิบสามคน
คมนะยังต้องรอผลนะฮะกำลังไล่ตรวจสอบสอบสวน
แล้วก็ไล่รอผลอยู่การตรวจโควิดสิบเก้าสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับ
ว่าไปเจอเจอใครนอกจากนี้เพิ่มเติมบ้างหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดบุรีรำ
เขาก็เลยมีมาตรการต่อเนื่องออกมาจากกรณีนี้นะคะ
คือคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อมีมติปิดสี่หมู่บ้าน
ตำบลชุมแสงอำเภอนางรองสิบสี่วันนะคะ
เตรียมตรวจหาเชื้อกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน
ก็คือจากกรณีผู้หญิงที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ว่าเดินทางมาจากพัทยานะคะแล้วก็ติดโควิดสิบเก้านะคะ
จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคทุกตารางนิ้ว

คือวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ
พร้อมหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคสี่หมู่บ้าน
และจุดต่างตามไทม์ไลน์ทุกจุดเลยนะคะ
ของผู้หญิงวัยสี่สิบสองคนนี้นะคะในพื้นที่ตำบลชุมแสง
ทีนี้ค่ะการฉีดพ่นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรค
ตามบ้าน ตามวัดก็คือวัดที่เป็นสถานที่จัดงานศพอะค่ะ
แล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคที่ตลาดสดเทศบาลนางรองที่ว่าการอำเภอนางรอง

ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนายทัชกรหัตถาธยากูล
ก็บอกว่าผลการตรวจไทม์ไลน์ของผู้หญิงที่ติดโควิด สิบเก้า
พบว่ามีกลุ่มเสี่ยงสูง สิบสาม คน
ออกจากพื้นที่ไปก่อนหน้าที่จะตรวจพบสองคนนะคะ
แยกเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำสามร้อยคน
ได้มีการตรวจหาเชื้อแล้วอยู่ระหว่างรอผล
เบื้องต้นค่ะจากการตรวจผู้สัมผัสใกล้ชิด
ก็คือครอบครัวของคนติดเชื้อนี่แหละค่ะเจ็ดคนนะคะ
ผลตรวจรอบแรกออกมาแล้วว่าไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ก็ต้องมีการตรวจย้ำรอบที่สอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำก็เลยบอกว่าจากการ
ประชุมของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อได้มีมติปิดสี่หมู่บ้านสี่หมู่บ้านที่ว่านี้ก็คือหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่สิบหมู่ที่สิบเอ็ด
ของตำบลชุมแสงอำเภอนางรองสิบสี่วันค่ะ
คือก่อนหน้านี้เป็นชุมชนโคกมะค่า
แล้วก็แบ่งออกเป็นสี่หมู่ในภายหลังนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนที่คนอยู่กันหนาแน่น
และไปร่วมงานศพของคุณพ่อผู้ติดเชื้อจำนวนมากเลยค่ะ ครับ
จะตรวจหาเชื้อทุกคนนะคะ
ทั้งสี่หมู่บ้านตรวจทุกคนประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน
ทีนี้ทางจังหวัดบอกว่าเขาปิดพื้นที่ สิบสี่ วัน สี่ หมู่บ้าน
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งถุงยังชีพไปให้ทุกครอบครัวเลยนะคะ
ทุกวันเลยนะคะทั้งสิบสี่วัน
กว่าสถานการณ์จะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติ
ก็ป้องกันไม่ให้กลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้ออกไปนอกพื้นที่
ไม่อย่างนั้นเดินทางไปที่อื่นที่อื่นก็เสี่ยงไปด้วยนะคะ
หมู่บ้านอื่นอำเภออื่นหรือไปนอกจังหวัดนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่เขาพยายามย้ำเตือนตลอดว่า

เพราะว่าคุณมาจากทางพัทยาชนบุรีที่มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วตรงนั้น
แต่พอมาถึงแล้วเพื่อนโทรมาแจ้งว่าเพื่อนที่ใกล้ชิดกับคุณเนี่ย
ติดโควิดสิบเก้าแต่คุณก็ไม่ได้บอก
ก็เข้าใจแหละว่าคุณพ่ออาจจะเสียชีวิตต้องจัดงานศพคุณพ่อ
แต่เนี่ยฮะกลายเป็นว่าตอนนี้พันกว่าคนเกือบสองพันคนน่ะนะ
ต้องมาไล่กันหมดว่าเออตกลงแล้วใครจะติดไม่ติดอย่างไร ใช่